ตอนนี้ยังมีฝนตกแล้วก็มีน้ำท่วมอยู่ในหลายพื้นที่
ที่จังหวัดตรังนะครับมีปัญหาหนักมากที่สุดในขณะนี้
โดยมวลน้ำยังคงท่วมสูงโดยเฉพาะพื้นที่ราบรุ่ม
มีหลายชุมชนที่ตอนนี้ต้องติดเกาะออกไปไหนไม่ได้นะครับ
ติดตามรายละเอียดจากคุณพัชรพลลั่นธมเหลือง
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบในพื้นที่ครับ
ทีมข่าวลงตรวจสอบที่ตำบลควนธานีอำเภอกันตังจังหวัดตรัง
เนื่องจากบริเวณนี้คือจุดที่ต้องรองรับน้ำจากอำเภอเมืองตรัง
และบริเวณใกล้เคียง น้ำทั้งหมดจะไหลมารวมกันก่อนที่จะทยอยระบายลงสู่ทะเล
จึงทำให้บ้านเรือนประชาชนในตำบลควนธานีได้รับความเดือดร้อนแล้ว
เกือบห้าร้อยหลังคาเรือนจากการสังเกตพบว่า
บ้านเรือนถูกน้ำท่วมสูงเกือบสองเมตรไม่สามารถอาศัยอยู่ได้
ต้องอบพยพออกมาอยู่ด้านนอก ซึ่งก่อนหน้านี้น้ำยังไม่สูงมาก
แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์พนังกั้นแม่น้ำตรังพังเสียหายที่ตำบลหนองตุดอำเภอเมือง
เพียงแค่สองวันเท่านั้นน้ำก็เพิ่มขึ้นวันละสามสิบเซนติเมตร
และกำลังเพิ่มขึ้นทุกขณะประกอบกับอยู่ในช่วงสิบห้าค่ำ
ทำให้น้ำทะเลหนุนสูงอีกประมาณ สามถึงสี่ วันถึงจะลดลง
ทีมข่าวรถปลดทุกข์ประสานกับองค์การบริหารส่วนตำบล
นำถุงยางชีพน้ำดื่มข้าวสารมากกว่าร้อยชุด
นำขึ้นเรือเพื่อเดินทางเข้าไปสู่ชุมชนบ้านบินหยีที่ติดเกาะออกไปไหนไม่ได้

เนื่องจากต้องขับเรือผ่านสวนปามเข้าไปลึกกว่า สาม กิโลเมตร
ใช้เวลาน่าจะไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมง
แต่ด้วยความหวังที่จะเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย

ไปกว่าครึ่งชั่วโมงผ่านสวนปาม

มีชาวบ้านมายืนรอคอยรับถุงยางชีพจากคารวานของเรา
ซึ่งถุงยางชีพถูกแจกจ่ายไปยังผู้ประสบภัยครบทุกครัวเรือน
เราได้สอบถามชาวบ้านที่นี่พวกเขาบอกว่า
บ้านเรือนถูกน้ำท่วมสูงมากกว่าสองเมตร
ต้องอบพยพมาอยู่บริเวณเต็นต์กลางถนน
คุณพี่ครับบ้านคุณ พี่อยู่ ไหนแล้วออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ โอเคนะ
อยู่ข้างในรุ่มข้างล่างไปเลยค่ะมันเป็นที่รุ่มค่ะ

ค่ะ ตอนมาก็มีก็มาช่วยเอารถกระบะมาช่วยค่ะ

ถ้าว่าลงถ้าขึ้นมาช้าก็เอาของออกมาไม่ได้ค่ะ

ดีค่ะ รู้สึกว่ามีหน่วยงานมาช่วยก็ดีขึ้นค่ะ

ต่อมาในช่วงเย็นทีมข่าวลงพื้นที่ไปยังตำบลบางรัก

เนื่องจากพื้นที่บริเวณนี้ได้รับผลกระทบโดยตรง
จากเหตุการณ์พนังกั้นแม่น้ำตางพังเสียหายจุดที่สอง
บ้านเรือนประชาชนในตำบลนี้ถูกน้ำท่วมไปแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ครัวเรือน
ระดับความสูงของน้ำอยู่ที่ประมาณสามเมตร
บ้านชั้นเดียวต้องอบพยพมาอยู่ด้านนอก
ตลอดระยะเวลา สอง กิโลเมตร ที่เรานั่งเรือเข้าไปสู่หมู่ที่ หก และหมู่ที่ สี่ ตำบลบางรัก
พบว่าบ้านทุกหลังคาเรือนจมอยู่ใต้บาดาน
นี่คือเส้นทางที่เราไปตรวจสอบความเสียหายของพนังกั้นน้ำจุดที่สอง
พบว่าความยาวเกิดขึ้นประมาณ สามสิบ เมตร
และระดับน้ำในแม่น้ำตรังสูงกว่าผนังกั้นน้ำเกือบ ห้าสิบ เซนติเมตร
วิรัตรัตมณีมีบ้านอยู่ติดริมแม่น้ำตรัง

ทำให้บ้านของเขาติดเกาะออกไปไหนไม่ได้
เนื่องจากกระแสน้ำไหลแรงและอยู่ไกลจากถนนสายหลัก
หากออกไปก็เกรงว่าจะเกิดอุบัติเหตุ
เพราะครอบครัวเขามีเพียงเรือลำเล็กลำเดียว
ขึ้นเร็ว ขึ้น ตั้งตัวไม่ติด
แรงมากเชี่ยวมาก ก็น่ากลัว
ก็นอนภาวะตื่นวังอยู่
อยู่เรื่อยว่าน้ำจะมาเท่าไหร่ยังไง

ระดับน้ำในชุมชนสูงเกือบสามเมตร
และจะลดลงจนเข้าสู่สภาวะปกติได้

คาดว่าน่าจะต้องรออีกประมาณ สิบถึงสิบห้า วัน
สถานการณ์ถึงจะเข้าสู่สภาวะปกติ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน